ตำรวจเชียงใหม่ตามรวบตัวครูหนุ่ม

ขี่ไปแล้วก็ตระเวนไปจับหน้าอกผู้หญิงคนนั้นที

กลายเป็นคลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดให้ได้เห็นกัน
เดี๋ยวคุณดูผู้หญิงที่เขาเดินอยู่ริมถนนนะฮะ

ค่ะ แล้วก็จะเห็นผู้ชายรูปร่างทวมใส่เสื้อคลุมสวมหมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์
เข้าไปในซอย มาแล้วฮะ ปิ้นปิ้นเนี่ยจับก้นปิ้นปิ้นนี่คือไม่ใช่บีบแตรนะ มาละมาละมาละนี่ผู้เสียหาย

แต่มาจับก้นของผู้หญิงคนนี้ที่เขากำลังเดินอยู่นะครับ
แล้วก็ขับรถหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมช่วงบ่ายโมง
ในซอยข้างวัดดอกเอื้องที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ตรวจหาทะเบียนรถจักรยานยนต์
จนกระทั่งตามไปเจอตัว
และจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ในช่วงเย็นของวันอังคาร
ผู้ก่อเหตุคือนายทรงวุฒิอิ่นแก้วอายุ สามสิบสาม ปีนะคุณ
มีอาชีพเป็นครูสอนวิชาดนตรีในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
พื้นที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านเช่าข้างโรงเรียนที่นายทรงวุฒิสอนอยู่นะครับ
จากการสอบสวนนายทรงวุฒิยังให้การรับสาภาพบอกว่าเคยก่อเหตุในลักษณะนี้
เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนในช่วงบ่ายโมงเช่นเดียวกันช่วงกลางวันแสกนี่แหละครับ
ที่บริเวณริมถนนราชภาคินัยซอยหนึ่งตำบลศรีภูมิ
เพราะว่าสาเหตุเขาบอกอะไรรู้ไหม
เพราะเครียดจากการทำงาน
และเมื่อได้จับก้นหรือจับหน้าอกของหญิงสาว
จะทำให้หายเครียดเป็นการระบายอารมณ์ เหรอคะ?
ส่วนใหญ่จะใช้เวลาช่วงที่เดินทางมาทำธุระในตัวเมืองเชียงใหม่
ลงมือก่อเหตุก็จะเป็นช่วงกลางวัน

มีผู้เสียหายจำนวนหลายคนเข้าแจ้งความกับตำรวจไว้ก่อนหน้านี้

มักจะตระเวนจับหน้าอกแล้วก็จับก้นของหญิงสาว

โดยคนร้ายมักจะใช้รถจักรยานยนต์ตระเวนดูเหยื่อ
หากพบเจอก็จะขี่รถย้อนสอนดูต้นทาง
แล้วก็ย้อนกลับมาฉวยจังหวะตอนที่ไม่มีคน
ลงมือจับหน้าอกและจับก้น

ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม
แล้วก็ตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ซึ่งช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ญาติของนายทรงวุฒิได้นำหลักทรัพย์ สองแสน บาท
ขอยื่นประกันตัวออกไปชั่วคราวนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทพรพิชิตรุ่งเรือง
รองภูมิกับการหัวหน้างานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
ก็เปิดเผยว่าผู้ต้องหาเป็นข้าราชการครู
เมื่อกระทำความผิดก็ต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดสอบสวนทางวินัยอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ